คือด้วยระบบจัดสรรปันส่วนผสมของการเลือกตั้งสอสอครั้งนี้
มันจะไม่มีพักไหนที่แบบจะได้คะแนนแบบโดดไป ถ้า
ถ้าพักการเมืองที่เขารวมกันได้เสียงข้างมาก ผมย้ำอย่างนี้นะ

คือผมย้ำอย่างนี้นะครับถ้าทุกคนยอมรับก่อนว่า
เสียงข้างมากในสภาสองร้อยห้าสิบตั้งรัฐบาลได้ก็
เลิกพูดเรื่องสามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ สองเขาจะเขียนกติกามาวันนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าคำนวณจำนวนสสตามคำนวณสัดส่วนคะแนน คุณก็ไปวิเคราะห์กันเอาเอง ครับ อืม
ว่าแปลว่าจะต้องมีพักเล็กพักนู้นพักนี้
ผมก็บอกว่าลองประชาชนเลือกประชาธิปัตย์ทุกคนสิครับ
ผมก็เป็นพรรคใหญ่มีเสียงข้างมากเกินครึ่ง
ประชาชนต้องเป็นคนกำหนดอนาคตตัวเอง
ผมย้ำไปแล้วประชาธิปไตยไม่ใช่ละครที่ใครมาเขียนสคริปต์ให้
ประชาธิปไตยประชาชนต้องเขียนบทด้วยตัวเอง
แล้ววันนี้ถ้าตัดสินใจให้มันชัดเจน

สงสัยอีกคะ มันเกิดมาแล้วนะคะ
ที่เขียนกันแบบนี้เนี่ยที่ขอโทษนะที่พม่าหรือที่มาเลเซีย
ก็กติกา กติกาที่ที่อาจจะฝืน นะ กฎสากลต่างๆแล้วไม่เป็นธรรม
แต่ท้ายที่สุดเนี่ย ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าหัวใจประชาชน
แล้วก็อนาคตของประชาชนเขาต้องเลือกเอง อืม

ทุกคนบอกว่าฟังเสียงประชาชนนะ แล้ว ทำไม ไปฟังเฉพาะพรรคพวกพวกพรรคใดพรรคหนึ่งเหรอ อา อาจารย์
หรือสองกลุ่มกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ทุกคนเมื่อมาจากประชาชนทั้งสิ้น
แล้วระบบการเลือกตั้งคือเลือกพรรคการเมืองครับ
ไม่ใช่ระบบการเลือกนายกรัฐมนตรี

ถ้าเขาเลือกพักมาแล้วพักนั้น
ถ้าว่าแน่จริงก็ต้องให้ได้เสียงเกินสองร้อยห้าสิบเลย
ไม่มีใครไปเถียงเรื่องมัญญาติเลยนะฮะ
แต่ถ้าไม่ได้ก็มีพักอื่นท่านต้อง

ไม่ แต่ผมว่าหลักการนะฮะ

ผม ผมบอก อยู่แล้วว่าสอง ก็ ไอ้ เมื่อกี้ผมพูดพูดกลายเป็นพวกคุณอภิสิทธิ์เหรอ
ก็อยู่ดีบอกว่าไปเรียกร้องอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย
แล้วก็อธิบายความผิด

ผมบอกแล้วถ้าคุณรวบรวมเสียงสองร้อยห้าสิบเสียงได้

แต่สิ่งที่เรากำลังจะพูดขณะนี้ก็คือว่า

คิดว่าไม่ต้องได้สองร้อยห้าสิบก็ได้ ค่ะ

เพื่อไปดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
แล้วคิดว่าจะมาชวนคนอื่น

ผมมองว่ามันผิดตรงไหน
ผิดตรงไหน ผมไม่เห็นมันผิดตรงไหน มันก็
ผมจะ อธิบายให้ฟังว่าผิดยังไงผมผมถามเอาอย่างนี้คุณธนาธร
คุณธนทรลงเป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหมฮะ

เออมันก็ทำลายหลักการของคุณที่คุยกับประชาชน คุณจะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีอะแล้วคุณไปยกให้คุณหญิงสุดารัตน์ได้ ยังไง อ่าอย่างนี้ เป็นต้น อะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองฟังคุณ ธนาธรอะคุณธนาธรว่าไงเข้าใจ อะ คุณธนาธรเอา ประเด็นไหนคะ
โอเคผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันผิดตรงไหน

ให้อำนาจกับคนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
ถ้าเราเชื่อว่าประชาธิปไตยอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน
เรากำลังบอกว่า สองร้อยห้าสิบ เสียงสวมีอำนาจมากกว่า ห้าสิบ ล้านคนผู้มีสิทธิ์ออกเสียง
เรากำลังบอกว่า คณะกรรมการยุทธศาสตร์แห่งชาติ สิบเจ็ด คน
มีอำนาจมากกว่าประชาชน ห้าสิบ ล้านคนที่มีสิทธิ์ออกเสียง
ดังนั้นสำหรับผม นักการเมืองคนไหนที่ชอบอ้างประชาชนว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ให้ประชาชนตัดสินใจ
แต่ยอมรับรัฐธรรมนูญหกสิบเป็นเรื่องที่ย้อนแย้งและตลกมาก
เพราะรัฐธรรมนูญหกสิบไม่เห็นหัวประชาชน
ไม่ยอมรับก็ผิดรัฐมนูลก็ยุ่งเนี่ย
ก็นี่ไงครับผมถึงบอกว่าเราต้องแก้ รัฐธรรมนูญไงครับ บางอย่าง มันต้อง ยอมรับอยู่แล้ว ขัดรัฐธรรมนูญได้ยังไงล่ะครับ
บางอย่างอาจจะถูกรัฐธรรมนูล แต่ไม่เป็นประชาธิปไตย
คำว่าพวกผมจะเข้าใจผิดนะพวกผมคือประชาธิปัตย์นะ

พวกผมเนี่ยคือประชาธิปัตย์คือประชาชนเป็นใหญ่
ที่ผมเรียกร้องไม่มีอะไรขัดรัฐธรรมนูญแต่เป็นไปตามหลักของประชาธิปไตย ค่ะเดี๋ยวนะที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยมันเออเรายังมีอีกหลายเวทีนะคะ
เย็นนะคะทุกท่านยังมีอีกหลายเวทีแต่เดี๋ยว ต่อเวลาอีก หน่อยไหมแต่อยากอยากให้